เมื่อวานก็มีโอกาสได้เจอเขาเพราะว่าไปดูหนัง
แล้วก็เจอคุณณเดชน์ที่ห้างสรรพสินค้า

น่ารักมากจริงเขาไม่เคยร่วมงานกันเลยนะคะ

มุมน่ารักของณเดชน์ตอนไปทำงานด้วยกันเนอะ

เขาเป็นคนที่แบบว่าเห็นมาตั้งแต่ยังไม่เป็นดารา
อยู่บ้านเออะ ไม่แปลก แล้วเขาก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
ที่เป็นซุปเปอร์สตาร์หรอกไม่แปลกเลย น่ารักมาก

โยนของคุณณเดชน์เนี่ยบ่อยกับการที่คุณแม่นะคะ
คุณแม่แก้วก็ลงอินสตาแกรมอยู่แล้วเรื่อยนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นว่าเขาซื้อรถเข็นไฟฟ้าให้คุณพ่อ

จะได้สะดวกคุณพ่อจะได้เดินไปไหนมาไหนได้สะดวก
ล่าสุดคุณแม่แก้วก็ได้ถ่ายทอดภาพความน่ารักของคุณณเดชน์ที่มีต่อคุณพ่ออีกนะคะ
เป็นแบบโมเมนต์การคุยกันระหว่างพ่อกับลูกคือ
บอกขณะที่ก่อนลูกจะมาถึงเนี่ยแม่ก็ถามป๊าป๊าว่าเราเดินไปขึ้นรถไหมคะ
ป๊าตอบว่าขี้เกียจแล้วดีแล้วไม่เอาอะไรแล้ว
แล้วแม่ก็ถามต่อ พูดภาษาไทย พูดภาษาอะไรญี่ปุ่น
เอาออนเซ็นไหมคะป๊าก็รีบตอบทันทีเลยว่าเอา
แล้วลูกชายก็มาถึงบ้านพอดีก็รีบเข้ามาหา
พร้อมกับกล่าวคำว่าคมมังว่าป๊าป๊า
แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงขานรับดังจากป๊าป๊าว่ะ
ให้ อืมคมบังวะ
แล้วก็ยิ้มรับกับที่ลูกก็โค้งก้มลำตัวสวัสดี

คือเห็นแล้วแบบความรู้สึกของป๊าป๊าก็ย้อนไปถึงความทรงจำขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วพ่อเขาเป็นวิศวะไฟฟ้า
จริงแล้วเป็นวิศวะไฟฟ้าซึ่งก็มาทำงานในเมืองไทยนี่แหละ
วันดีคืนดีก็เกิดในโปรเจกต์งาน

แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมคืออะไรรู้ไหม

เขาดูแลก่อนที่จะเป็นณเดชน์เป็นณเดชน์อย่างนี้นะ
ไปทำบุญกันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลย

พอบอกคมบังวะป๊าป๊าป๊าป๊าตอบให้คมบังวะ
มีอยู่วันหนึ่งที่เขาบอกว่าพ่อเขาขอกาแฟกินได้

เพราะเหมือนว่าพ่อความทรงจำช่วงนั้นมันหายไปแล้ว
คราวนี้พ่อเขามาขอตั้งแต่ดูแลกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย